คุณผู้ชมไปต่อกันที่ตลกอุปกรณ์กันบ้างดีกว่า
คือในบ้านเราเนี่ยนะตลกอุปกรณ์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

เพราะได้หมดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง

เลือดศิลปินมันอยู่ในตัวค่ะคุณผู้ชม
จะที่ไหนเมื่อไหร่นาย่งพร้อมเสมอ
อย่างตอนนี้เดินทางไปที่สุโขทัยแกก็แวะเข้าปั๊มน้ำมัน
เข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรเสร็จแล้วอะมีปลอกอยู่ที่นิ้วมือนี่นะ
เป็นอุปกรณ์ทางดนตรีพอดีเจอเสาอยู่มันยังไงล่ะเหงาดี
เข้าไปเคาะเออมันก็ได้จังหวะมันอยู่นะคะคุณผู้ชม
ว่าแต่มันอารมณ์ไหนยังไงนาย่งเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เอา washboard washboard ที่น้าใส่อยู่ที่เล่นเพลงขอทาน
แต่ว่าไม่ได้ตีนะวันนั้นตีกลับตีกลับสามอันอันนั้นน่ะเราก็เอาขึ้นรถไปด้วย เออเอาหมวกไปด้วย เอามีมาด้วยเดี๋ยวเอามาให้ดูก็ได้ เออเอาไปด้วยทีนี้เจ้าฟุกกับพี่บอยเนี่ยเราเคยตีในรถก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก ระหว่างเดินทาง แต่วันนั้นเราก็บอก ค่ะอ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
งานเนี้ยงานก่อนเราตีแต่งานนี้เราบอกเราก็เอาขนหนูเอาไปด้วยเอาหมวกไปด้วยเอา washboard ไปด้วยเนี่ยเขาก็รู้แล้วล่ะ แต่เขาจัดรถละ washboard มันจะไปอยู่ใต้กระเป๋ามั่งอะไรมั่งเนี่ยกระเป๋ามันทับก็เอาออกยาก
ก็ ก็คงเราก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ได้ตีแล้วก็ดังไปเขาพอดีแวะห้องน้ำพอดีไอ้ปลอกนิ้วมือที่เราตีวัดบอดอะมันก็อยู่ที่เรา เออ
เราก็แวะเข้าห้องน้ำก็เราก็เห็นเราก็ใส่มาเคาะแก๊กก็เอ้ย
เสียงมันได้แล้วเราก็เคาะก็แก๊กก็แก๊กพอดี วันนั้นไป สัมภาษณ์นายโย่ง อืม ค่ะ จังหวะมันได้ ใช่ค่ะ อะ ตอนนี้นายโย่งเนี่ยเขาก็เป็นคุณปู่ด้วยนะ อื
เป็นคุณปู่ที่รักหลานสาวอย่างน้องสโนเอามากเลยค่ะ
เขาก็เล่าให้พี่ดุดดิวผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราฟังนะว่า
เนี่ยมันต้องหาวิธีลดช่องว่างระหว่างวัย
ด้วยสิ่งที่ตัวเองถนัดนั่นก็คือดนตรีนี่แหละค่ะ
ก็เลยทำให้ตอนนี้ได้ใกล้ชิดกับหลานสาวมากขึ้น
เรารู้สึกว่ามันสนิทกันได้ดีอะ
ก็รู้สึกว่ามันเราก็
เขายังเข้ากันได้อยู่กับคนวัยอย่างเรา

คุณปู่ที่บ้านคุณตาที่บ้านอยากลดช่องว่างระหว่างวัยลองดูนะคุณผู้ชมนะ
นาย่งเนี่ยแกฝากบอกมาด้วยนะคะว่าตอนนี้งานโชว์เริ่มจะกลับมาแล้ว
ตอนนี้ก็รับสมัครเจ้าภาพจำนวนมากนะคุณผู้ชมนะ
คือไม่เกี่ยงงานเลยเล่นได้ทั้งลิเกทำขวัญนาคใด

ค่ะนี่เอาจริงนะเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในความสามารถของนโย่งมาก
มากแล้วก็ เชอรี่เคยไปหานี่ที่บ้าน
อยากจะฟังอะไรรู้ไหมอยากฟังฉ่อยนโย่งในแบบว่าเวอร์ชันทรงอย่างแบด

อยากฟังอีกสักทีดูซิว่ามันจะหาขนาดไหน

ทรงยังแบดแซดยังบอย